ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้าคดีนี้หน่อยนะฮะ
นางสาวฟารีดาที่ไปเจอศพในคลองชลประธานที่กาญจนบุรีครับ
แล้วมีจักรยานยนต์ล้มคว่ำอยู่ด้วยอ่าทีแรกก็ยังเอ๊ะตกลงแล้ว
ฆาตกรรมอำพรางฆ่าตัวตายหรือว่าอุบัติเหตุ แต่วันนี้ผลชนะสูตรเนี่ยออกมาแล้วนะครับ ค่ะ
ถูกปาดคอนะฮะถูกฆ่าปาดคอนะศพเนี่ยส่งมาถึงที่วัดแล้ว
ญาติพี่น้องพ่อแม่ลูกนี่ร้องไห้กระงมเลยครับ
ชอบลูกกูเลย
โมไปไหนลูกโมเนี่ย
ก็จะมี ถ้าหนู
ชาติพระเจ้าทุกหลายข้าขอบตรวาลาโทษขอบรองศิกรรมขอรักษาวิทยาลักษณ์
นี่ฮะครอบครัวของผู้ตายนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ เอาหลานมากอด
หลังจากที่ศพของนางสาวฟารีดานะครับถูกส่งมาถึงวัดนะฮะ
นางสาวฟาริดานี่เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลผู้สูงอายุนะฮะในพื้นที่ ตำบลดอนชะเอมอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี
แต่เธอจะมีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งก็คือไปรับจ้างชงเหล้าด้วย ก็หายไปตั้งแต่วันเสาร์วันอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วครับ
แล้วเมื่อวานมีคนไปเจอศพ ลอยอยู่ในคลองชลประทานที่ตำบลดอนชะเอมนี่แหละ
พร้อมกับรถจักรยานยนต์ของเธอด้วย ซ้ายมือนี่คือผู้ตายนะฮะ
ก็ต้องสืบสวนกันต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับอุบัติเหตุหรือว่าฆาตกรรม
มีลูกสองคนนะครับผู้ตาย สามีเนี่ยเขาแยกกันอยู่นะฮะ
แต่ความจริงสามีบอกไม่ได้เลิกกันนะ เพียงแต่ว่าทาง ภรรยาก็มีปัญหากับแม่สามี
เขาก็เลยไปไปมามากับทางที่บ้านของเขานะครับ
ศพของนางสาวฟารีดานะครับ ถูกส่งจากโรงพยาบาลตำรวจนะฮะ
หลังจากชนะสูตรเสร็จส่งมาช่วงบ่ายที่ผ่านมา มาที่วัดตะคร้ำเอนนะครับ
วันนี้ก็สวดศพคืนแรกนะครับ สามีชื่อนายนพดลก็มาด้วยนะฮะ
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็เรียกไปสอบปากคำทั้งหมดนะครับบุคคลในครอบครัว
พ่อกับแม่ของผู้ตายบอกว่าลูกสาวเนี่ยเป็นคนสู้งานนะฮะสู้ชีวิตนะครับ
แล้วก็สู้คนด้วยถ้าใครมารังแก่เนี่ยลูกสู้แน่
เชื่อว่าตอนนี้ตำรวจมีหลักฐานพอที่จะตามเอาผิดกับคนร้ายได้
เพราะคนร้ายถือว่าโหดร้ายมากทำกับผู้หญิงตัวเล็กได้ขนาดนี้
ตอนที่ไปรับศพลูกที่โรงพยาบาลตำรวจ พ่อกับแม่บอกว่าเหมือนกับมีกลิ่นน้ำหอมของลูกเนี่ย
วนอยู่รอบตัว เหมือนมานั่งอยู่ข้างๆเพื่อเดินทางกลับบ้านเกิดที่กาญจนบุรี
พ่อกับแม่บอกว่าพอรู้ผลชนสูตรศพออกมานี่เสียใจมาก
เพราะระบุว่าสาเหตุการตายก็คือมีบาดแผลบริเวณลำคอตัดหลอดลมขาดสองเส้น
นี่ฮะแสดงว่าต้องถูกทำร้ายลักษณะถูกปาดคอ
อยากจะถามคนก่อเหตุว่าโกรธแค้นอะไรลูกสาวขนาดนี้
ลูกสาวไปทำอะไรให้ถึงต้องฆ่ากันขนาดนี้
แม่บอกว่าปกติแม่อยู่กรุงเทพนะฮะลูกเลยไม่ค่อยปรึกษาปัญหาอะไร
ส่วนมากก็จะโทรไปขอเงินนะเวลาที่เงินไม่พอในการดูแลลูกสาวอีกสองคน
ซึ่งพ่อกับแม่บอกว่าถ้าเจอหน้าคนร้ายนะครับ ก็คงจะไม่อยากคุยอะไรด้วย
เพราะว่าเลี้ยงลูกมาไม่เคยตีแม้แต่ครั้งเดียว
ล่าสุดที่เจอกันคือคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา
พ่อบอกลูกสาวมาขอเงินก็ให้ไปตามปกติแล้วก็หายไปเลย
จนกระทั่งมาเจอศพเมื่อวานนี้ อยากให้ตำรวจเนี่ยจับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
เพราะว่าพฤติกรรมเนี่ยโหดเยี่ยมมาก
พ่อของนางสาวฟารีดาบอกว่าเมื่อกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมา
ลูกสาวเนี่ย โพสต์เฟซบุ๊กนะ บอกว่าพ่อก็คือตัวตัวของคุณพ่อผู้ตายเนี่ย
บอกพ่อเขาตายพ่อเขาเสียชีวิต แล้วก็มีคนเนี่ยโอนเงินมาช่วยงาน

ตอนนั้นพอพ่อรู้เนี่ยคุณพ่อเลิศชายนะฮะ
พ่อของผู้ตายพอรู้ว่าลูกสาวทำแบบนี้เนี่ย
พ่อไปบอกบอกต้องเอาเงินไปคืนเขานะ
นี่ฮะ สุดท้ายเนี่ย ไม่รู้ยังไงนะฮะไปไปมาลูกสาวไปรู้จักกับเสียคนหนึ่ง
ที่บอกเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้จะไปเอาเงินที่โก๊ะ พ่อบอกเขาคือเสียนอนหนู
แล้วเสียนอนหนูคนนี้ได้มาเคลียร์ใจกับพ่อ จนทำให้รู้ว่าลูกสาวเนี่ย
คบหาอยู่กับเสียคนนี้ถึงขั้นเลี้ยงดูกันแต่เสียบอกอย่าให้ใครรู้นะ
ไม่อยากให้ภรรยาของเสียรู้เลยเพราะว่าเขาไม่ค่อยสบายอยู่
อันนี้พ่อของผู้ตายเขาอ้างนะ พ่อบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยเขาไปรู้จักกันที่โรงพยาบาลท่ามกา
เพราะตอนนั้นหลานสาวคนเล็กป่วย ลูกสาวของผู้ตายป่วย
แล้วเสียนอนหนูคนนี้เขาก็มารู้จักมาเยี่ยมซื้อข้าวซื้อของมาเยี่ยม
แต่พ่อเชื่อว่าเสียเขาไม่เกี่ยวข้องหรอก
สองเส้นใช่ไหมขาดเมื่อกี้นี้โอ้โห ทำทำได้ยังไง

ทีนี้พอผลชนสูตรออกมาเนี่ยนะฮะว่ามีลักษณะถูกทำร้ายถูกปาดคอ
จนเสียชีวิตนะครับ แล้วศพถูกทิ้งอยู่ในคลองชลประทานเนี่ยตำรวจ
ต้องไล่สืบสวนสอบสวนต่อนะครับสพธามกา
วันนี้ตำรวจเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องต่างๆมาให้ปากคำหลายคนนะครับ
รวมทั้งยุ้ย ที่เป็นพี่สะพ้ายของผู้ตาย แล้วเขาคุยกันเป็นคนสุดท้าย
ก่อนที่ฟารีดาเนี่ยจะหายตัวไปแล้วมาเจอศพในคลองชลประธาน
รวมถึงโก๊นะฮะที่เขามีชื่ออยู่ในแชท
เป็นเสียนะชื่อจริงชื่อพินิษฐ์อายุห้าสิบสี่ปีนะครับ
ซึ่งทางพ่อเนี่ยเขาเชื่อว่าไม่เกี่ยวข้องหรอกนะฮะเสียนี่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ
บุคคลในแชทที่ผู้ตายเนี่ยคุยกับยุ้ยแล้วก็มีนพดล
พดลเหมือนละไม้นี่เป็นสามีของผู้ตายนะฮะ
ซึ่งผู้ตายเขาก็พูดถึงในแชทที่คุยกับพี่สะพ้ายเหมือนกัน
นพดลนี่มาให้ข้อมูลเป็นวันที่สองแล้วนะฮะเมื่อวานก็มา
ไปเปรียบเทียบกับวัตถุพยานต่างวัตถุหลักฐานต่างที่เจอในที่เกิดเหตุ
ทางฝั่งของพี่สะพ้ายของผู้ตายนะฮะที่ชื่อยุ้ยนะครับ
บอกว่าคืนยี่สิบห้าตุลาคมก่อนที่ฟารีดาจะหายไปเนี่ย
คิดว่าอาจจะเป็นตำรวจที่นำมือถือของผู้ตายไปเล่นเพื่อสืบคดีหรือเปล่า
เขาก็เลยไม่ได้ทักไปนี่หลังจากที่เจอศพนะฮะหลังจากที่เจอศพนะครับ
ล่าสุดคือบ่ายโมงครึ่ง ยี่สิบห้าตุลาเนี่ยเขาคิดว่าเออสงสัยตำรวจใช้
เพื่อสืบหาข้อมูลเบาะแสเอาวันนี้ก็ยังขึ้นอีกออนไลน์อีกนะ
ส่วนแชทนะฮะ ที่ผู้ตายแชทคุยกับเธอเป็นครั้งสุดท้าย
เอาขอดูแชทหน่อยนี่นะฮะ ฝั่งตัวสีขาวนี่คือฟาริดานะ
ส่งมาหาพี่สะพ้ายส่งมาหายุ้ย เธอบอกว่าเนี่ยฟารีดาส่งบอก
คืนนี้ไปเอาตังค์ที่โก คือถ้าเสียหรือในหัวอะไรในพื้นที่
แถวกาเนี่ยเขาเรียกโก๊ะนะฮะเธอก็อ้อ ฟาริดาก็บอกอ่าบอก
ผัวไปชงเหล้าก็คือนพดล นี่นะฮะ เธอก็ คุยต่อไปสักพักหนึ่งนะฮะ
ออกไปตอนนี้เดี๋ยวเจอข้างทางเธอบอกเดี๋ยวเธอค่อยออกนี่นะฮะ
เนี่ยเป็นแชทสุดท้ายที่เธอคุยนะครับแล้วยุ้ยเขาก็ส่งสุดท้ายคือห้าห้าห้านะฮะ
คือยุ้ยเนี่ยบอกว่าพอฟารีดาบอกว่าจะไปเอาเงินกับโก๊นะครับ
เห็นว่าเป็นเรื่องส่วนตัวก็เลยไม่ได้ถามอะไรมาก
คือล่าสุดน้องบอกว่าน้องไปแต่ซึ่งวีไม่รู้แล้วว่าคือไปหรือไม่ได้ไป
แต่คือเท่าที่น้องบอกก็คือบอกว่าน้องบอกว่าไป อืมแล้วก็ไม่ใช่เราไม่ได้ติดต่อกันอีก
วันนั้นก่อนที่จะคุยกันเรื่องเงินอะคุยอะไรกันอยู่ คุยทั่วไป อืมทั่วไปว่าเออ ส่วนมากเขาจะคุยเรื่องแฟน
เหมือนแบบว่าแฟนมาหาเราก็พูดไม่ถูกนะว่าใจร้ายใจร้ายจริง
คือแบบน้องเสียแบบใช่ตกใจเลย
คือในแชทที่เขาคุยกับพี่สะพ้ายเนี่ยเขาเอ่ยชื่อโก้นะฮะแต่ไม่ได้เอ่ยชื่อจริงอะไรนะครับ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยมีคุณพินิษฐ์นะครับ เขามาให้ข้อมูลมาให้ปากคำ
กับพนักงานสอบสวนนานสี่ชั่วโมงกว่า โดยขอปฏิเสธ ว่าไม่รู้จัก
ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับผู้ตายทั้งสิ้น เขาขอยืนยันว่าเขาเป็นคนรักครอบครัว
ไม่เคยโอนเงินไม่เคยช่วยเหลือเงินอะไรกับผู้ตาย
ไอ้แชทที่ว่าจะไปเอาเงินที่โก้เนี่ยเมื่อยี่สิบสองตุลาคมก่อนจะหายตัวไปเนี่ย
ยืนยันว่าไม่ใช่ตัวเขาอย่างแน่นอน แล้วไม่รู้เรื่องด้วยโกไหนก็ไม่รู้นะฮะ
ก็เนื่องจาก มีความสนิทสนมรู้จักกับทางตำรวจสพธามกา
แล้วพอเห็นมีคดีนี้เกิดขึ้นแล้วคนเนี่ย จะมาหาว่าเป็นเขาหรือเปล่าเนี่ย
ก็เลยติดต่อตำรวจเพื่อมาแสดงความบริสุทธิ์ใจก็เท่านั้น
ตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหากับใครนะมีแต่เรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องที่แวดล้อมในตัวผู้ตายเนี่ยนะฮะ มาสอบปากคำนะครับ

กาไปตรวจค้นบ้านของนายนพดลสามีผู้ตายอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
วันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับเมื่อวานก็ตรวจไปรอบนึงแล้ว
ตามรายงานบอกว่าชุดสืบสวนเนี่ยได้ข้อมูลสำคัญนะฮะ
นี่คือ ร่องรอยบาดแผลที่แขนของสามีผู้ตาย
แต่นายนพดลสามีผู้ตายเขาบอกไม่เกี่ยวเขายืนยันความบริสุทธิ์
ทีนี้เนี่ยนะฮะชุดสืบสวนของสพธมกาบอกว่าได้ข้อมูลสำคัญ
ว่ามีบุคคลเข้ามาเกี่ยวข้องกับ นางสาวฟารีดาผู้ตายเพิ่มอีกหนึ่งคนนะฮะ
ข้อมูลนี้เนี่ยได้มาจากลูกสาวของผู้ตายลูกสาวอายุเก้าขวบกับแปดขวบ
บอกนี่ มีลุงปอ ลุงปอปลานะครับ นี่ฮะ บอกว่า แม่เนี่ยจุดที่เจอศพแม่เนี่ย
แม่เคยพาไปเอาเงินกับลุงปอเนี่ยอยู่หลายครั้ง ไปเอาเงินกับผู้ชายคนนี้
แล้วเวลาเจอผู้ชายคนนี้แม่บอกว่าให้เรียกว่าลุงปอ นี่นะฮะ ค่ะ
แม่เนี่ยเคยไปหาผู้ชายคนนี้ที่จุดที่เจอศพไปเอาเงินไปมาหลายครั้ง
ท่านผู้ชมครับสามีผู้ตายนะฮะวันนี้บอกกับเราเพิ่มเติมบอกไม่กังวล
มั่นใจว่าตัวเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของภรรยาอยู่แล้ว
วันนี้ตำรวจก็ขอเก็บปัสสาวะเพิ่มเพื่อนำไปตรวจหาสารเสพติด
ซึ่งนพดลเขาบอกผมก็ยอมรับว่าผมเคยเสพยาบ้า
แต่เลิกไปหลายปีแล้วนะหลังจากลูกเนี่ยเริ่มโต
ก็ยอมให้ตรวจทุกอย่างลูกสาวคนโตเนี่ย
เคยเล่าให้ฟังบอกว่าภรรยาเนี่ยคือแม่เนี่ย
เคยพาลูกไปตรงจุดที่เจอศพนั่นแหละแล้วเจอลุงปอ
ซึ่งเป็นคนงานก่อสร้างในพื้นที่ แต่ลูกอะจำวันไม่ได้นะ
เชื่อว่าเดี๋ยวตำรวจเนี่ยคงไปขยายผลต่อ
ผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าเอ๊ะหรือว่าฟารีดาเนี่ยเขาไปเกี่ยวข้องกับ
เรื่องอะไรที่มันจะเป็นสาเหตุมาสู่การฆาตกรรมบ้างหรือเปล่า
เป็นธุรกิจหรือว่าไปทำงานแบบไหนอะไรยังไง
จากรับจ้างชงเหล้าแล้วก็ทำงานดูแลผู้สูงอายุในพื้นที่
พดลบอกว่าฟารีดาเนี่ยเขาเป็นนายหน้ารับจำนำรถด้วยนะฮะ
แต่ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรนะครับ
สิ่งสำคัญตอนนี้คืออยากให้จับกลุ่มคนก่อเหตุให้ได้
เพราะว่าเขาอยากจัดงานศพให้กับภรรยานะ
แล้วกลายเป็นว่าตอนนี้เขาต้องตกมาเป็นผู้ต้องสงสัยอะ อืม
ต้องมาคอยรายงานตัวมาให้ตำรวจสอบปากคำอยู่ทุกวัน
เขาบอกเขาอยากจะไปจัดงานศพให้กับภรรยาของเขา
นี่ศพก็รับมาเรียบร้อยแล้ว

ท่านผู้ชมจำผู้หญิงเสื้อเหลืองได้ไหมฮะ
ถูกเปลี่ยนเป็นภาพภาพนี้ก่อนจะเกิดเหตุหนึ่งวัน ค่ะ
ทำไมต้องเปลี่ยนเป็นภาพนี้
วันนี้คุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเราได้เจอหญิงสาวคนนี้นะฮะ
เพราะเธอมาที่สพธามกาเลย
บอกขอมาแสดงความบริสุทธิ์ใจหน่อย
ไม่เกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้นกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เธอบอกเธอตกใจมากนอนไม่หลับทั้งคืน
หลังจากมีข่าวออกไปเนี่ยว่าเนี่ยก่อนที่เขาจะหายตัวไปหนึ่งวันแล้วไปเจอศพเนี่ย
นี่ผู้หญิงเสื้อสีเหลืองภาพนี้
เธอบอกโอ้โหนี่คอมเมนต์แบบคนต่อว่าเสียหายหาย
หาว่าเธอเป็นเมียหลวงไปก่อเหตุฆ่าเมียน้อยทิ้งศพอำพลางอะไรหรือเปล่า
เธอบอกเธอไม่รู้จักกับผู้ตายเลยครอบครัวผู้ตายก็ไม่รู้จัก
ถามว่าเอาแล้วเธอทำอะไรอยู่ที่ไหน
เธอขายอาหารตามสั่งอยู่ที่ท่ามกานี่แหละนะที่กาญจนบุรี
แล้วไม่ได้ทำอาชีพชงเหล้าอะไรด้วย ไม่เคยรู้จักกับผู้ตายเลย อืม
เอารูปเธอไปเป็นโปรไฟล์ คนร้ายต้องการจะชี้อะไรมาที่เธอหรือเปล่า
เธอบอกเธอก็ไม่รู้เหมือนกันนี่เธอก็ยังงงอยู่
วันนี้รีบมาแสดงความบริสุทธิ์ใจมาหาตำรวจเลย
ตอนนี้อยากให้ตำรวจเนี่ยจับคนร้ายตัวจริงให้ได้เร็ว
ตายอยู่ที่ไหนยังไงหนูก็ไม่รู้หนูก็ไม่เคยเห็นหน้าเขาด้วย ตกตกใจมากตอนนี้หนูยังอื่นกับตัวเองอยู่เลย อืมมันเป็นรูปหนูอะแล้วเขาเอารูปหนูไปไปทำทำไมอะเราไม่รู้เราไม่รู้เรื่องเราไม่เกี่ยวข้องเราไม่ได้ยุ่งอะไรกับเขา ตกใจไหม ความคืบหน้าทางคดีนะครับล่าสุด พลโนตรี
โรธคุ้มภัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี นี่มาประชุมชุดสืบสวนสอบสวนนะครับ อตอนนี้ก็กำลังเร่งให้ไปสอบบุคคลที่เกี่ยวข้องใกล้ชิดกับผู้ตายทั้งหมดและยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งเลย ยังไม่ตัดพยาน
หรือว่าคนใกล้ชิดคนไหนทิ้งด้วย สอบทุกคนเลยตำรวจบอก ค่ะ อืม